ห่วงลูกหลานที่อยู่ในบ้านหน่อย
ยิ่งถ้าบ้านของท่านรก

ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอจะเยอะมาก

ได้ยินเสียงฟ่อเหมือนงูขู่
ปรากฏว่างูตัวแรกโผล่มาเป็นลูกงู

หลังจากนั้นมันโผล่มาอีกเรื่อย
ตัวแล้วอยู่ตามห้องนอนห้องหับ

ตอนนี้งูเต็มบ้านนะครับ เป็นลูกงูเห่านะครับ
ดันได้ยินเสียงอยู่นะครับได้ยินเสียงอยู่
ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว เพราะว่า รกมากนะครับ
มันจะมี มันจะมีเนี่ยเนี่ย มันจะมีเนี่ยช่องช่องนี้แหละ
ตอนนี้งูเต็มบ้านขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับ
ใครสามารถติดต่อหน่วยกู้ภัยได้ ที่สามารถจับงูได้นะครับ
ขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ

ครับ ตอนนี้ได้แล้ว สิบสอง ตัวนะครับ
แต่ยังมีอยู่แน่นอนครับ แต่ยังไม่เห็นตัวได้ยินแต่เสียงนะครับ

ฝ่อนี่บางตัวที่ถูกตีตายแล้วมันเป็นลูกงูอยู่แบบนี้นะคุณนะ
แต่ที่เขาบอกว่ามันน่าจะมีเหลืออยู่นอกจาก สิบสอง ตัวที่เขาตีตายกันเนี่ย
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะหนึ่งได้ยินเสียงขู่
เห็นว่ามีการลอกคราบและคราบที่เขาไปนับได้มีสิบห้าคราบ
เท่ากับต้องมีเกินสิบสองแน่นอนอย่างน้อยก็สิบห้าแล้วล่ะ
ใช่ เนี่ยพี่เอราวันมามะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้ว ก็ไลฟ์ให้ดูนะได้ยินเสียงอยู่นะครับใน
ในบ้านผมผมยอมรับเลยว่ามันรกเนี่ยแต่ว่าหน่วยกู้ภัยมาช่วยหน่อยได้ไหม
พวกผมตีตอนนี้ไม่กล้าที่จะอยู่บ้านนี้แล้วนะครับ

ในบ้านเช่าเลขที่ สี่สิบหกทับหก

หลายคนบอ กว่าอยากได้เลขนะฮะจะไป ตีเลขเนี่ย นะฮะ จะมีเนี่ยช่วง ช่วงนี้ ตอน นี้งู
พี่เอราวันเช่าอาศัยอยู่กับครอบครัวมีภรรยา
และที่สำคัญคุณดูสิหลายตัวแล้วเนี่ย
บางคนกลัวงูก็หลับตาดูหน่อยนะฮะ

บ้านนี้มีเด็กอยู่สามคนคุณ
ลูกเนี่ยอายุสี่อายุห้าอายุหกขวบไล่ เรียงกันไปเลย เด็กอยู่เลยแล้วต้องนอนอยู่แบบนี้พี่เอราวัณเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่เจองูเพราะอะไรรู้ไหมคุณโชคดีที่เขาอะเหลือบไปเห็นงูตัวหนึ่งก่อน โอ้ย เด็กอยู่เลย อะอ๋อ
ตีตายและทีนี้มันยังได้ยินเสียงขู่ฟ่อมาจากไหน
ตอนเช้ามืดที่กำลังแต่งตัวให้ลูกกำลังจะไปเรียน

ลูกกำลังจะสวมรองเท้านักเรียน
งูตัวเล็กมันโผล่ออกมาจากรองเท้านั่นแหละ
เพราะฉะนั้นต้องระวังเลยนะเวลาจะใส่รองเท้าให้เด็กต้องเคาะก่อนนะ
โอ้โหทีนี้รู้แล้วว่ามีสองตัวแล้วนะ

ยังได้ยินเสียงขู่ฟ่อมาจากอีกหลายที่เลย
ก็เลยไปดูตามโพรงมันอยู่ตรงไหน
สรุปนะคุณนอกจากในรองเท้านักเรียนของลูกแล้ว

ในกองผ้าที่จะสวมใส่มี

ถุงกระดาษก็มีเรียกว่าแทบทุกซอกทุกมุมของบ้านนะคุณ
โดยเฉพาะมันอยู่ตามห้องนอนเยอะแยะไปหมด

แล้วคือที่ไปตีลูกมันตายก็ไม่รู้ว่าแม่มันรู้สึกห่วงลูกหรือเปล่า
คือปกติเราได้ยินจงอางหวงไข่ใช่ไหมแต่นี่
แม่งูมันก็ห่วงลูกงูมันเหมือนกันไง

ตอนนี้เขาอยู่บ้านกันไม่ได้แล้วนะฮะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดครับแต่ยี่สิบเอ็ดเจอตัวแรก อยู่ตรงนั้นอะในในซอกนั้นมันกำลังเลื้อยอยู่ ตอนนั้นมันกำลังเลื้อยอยู่ตอนตอนกลางวัน พอหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งตอนเช้า
แฟนจะดับลูกไปโรงเรียนได้ยินเสียงขู่ของมัน
เพราะว่าในบ้านมันจะค่อนข้างมืดหน่อย
ได้ยินเสียงขู่โซ่โซ่ก็คือว่าไม่รู้ว่าอะไร
แต่พอมองไปที่รองเท้าของลูก
หนึ่งกำลังชูคอเลยลูกตัวเล็กน่ะหัวหัวไม่โป้ง
ก็เลยเมื่อวานนั่นแหละก็เลยเริ่มเริ่มหาเลย
เริ่มหาแต่ก็คือว่ายังหาไม่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
พอหลังจากนั้นประมาณบ่ายสองผมกลับมาในบ้าน
เห็นมันเลื้อยอยู่พอดีเลื้อยขึ้นที่นอน
เลื้อยขึ้นไอ้ผ้าห่มก็เลยจัดการทุบไปตัวเป็นตัวที่สาม
หลังจากนั้นก็เลยจริงจังเลยคราวนี้ลื้อเข้าของ
หรือเสื้อผ้าที่ว่าเป็นสงสัยที่มันมันจะอยู่

ก็เลยรื้อไปหมดเลยนะคุณคือมันอยู่รอบตัวเลย

เขาน่าจะนอนอยู่กับงูได้สักประมาณ สี่ห้า วันแล้ว
ลูกเขาก็นอนอยู่กับงูแบบนี้ได้สักประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้ว
ทีนี้ครับเขาบอกว่าตอนนี้ต้องอพยพย้ายของ
ออกจากห้องเช่านี้เลยเพราะอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ
ตอนลื้อของย้ายของก็ต้องระวังคุณ
กว่าจะเก็บข้าวของเขายอมรับว่าบ้านเขารกเหมือนกันนะฮะ
ตัดสินใจเลยในการที่จะย้ายออก
แล้วตอนนี้ขอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดู

เขาเจอลูกงูเห่าทั้งหมดในบ้านสิบสี่ตัวแล้ว
ตีมันตายหมดแล้วน่าจะเหลืออีกนะฮะ
เจ้าของบ้านเช่าเตรียมปรับปรุงบ้านหลังนี้ทั้งหมดเลย
เพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของงูเห่าอีกต่อไปคุณ

คุณผู้ชมตรวจตาบ้านเรือนของท่านให้ดีนะ

ใช่กลัวมันจะมาแอบมาซ่อนอยู่ทำบ้านเราให้สะอาดสะอาด